มาดูเรื่องคนหัวร้อนบนท้องถนนนะคะค่ะ
กันไปปาดกันมายอมรับว่ามันก็ต้องมีอารมณ์โมโหกันบ้าง
แต่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายมันดูจะเกินไปนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะขับรถนะคะแล้วก็ไปมีปัญหากับผู้ชายคนหนึ่ง
หลังจากนั้นลงมาเคลียร์กันช่วงที่เคลียร์กัน
ผู้ชายต่อยหน้าผู้หญิงค่ะแว่นแตกเลย
แล้วก็มีแผลแตก ที่บริเวณ หน้าด้วย เย็บไป ตั้งแปด เข็มแน่ ยังไงก็ขึ้นลง ขึ้นศาลแน่นอน จ้
คือผู้หญิงคนนี้หลังจากที่ถูกต่อยแล้วเธอกลับเข้ามาในรถนะคะ
ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานและเอาไปแจ้งความ

ค่ะมันเป็นคนต่อยตาแตกเลย ต่อยตาแตกเลยค่ะ เกินไปจริงๆเกิดมาไม่เคยเจอค่ะ เกิดมาไม่เคยเจอจริงๆ
ทะเลาะกันบนท้องถนนเข้าใจ
โมโหกันขับปาดหน้ากันแต่พอช่วงลงไปเคลียร์
เห็นช่วงที่จอดไหมคะนี่คือช่วงที่ลงไปเคลียร์
เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วพูดกันไปพูดกันมา
สงสัยอารมณ์ขึ้นค่ะต่อยเขาที่ตาเลย
แต่เขาเป็นผู้หญิงไง เออผู้ชายต่อยผู้หญิง
แล้วต่อยแว่นแตกเลยนะ แว่นแตกเบ้าตาแตกเย็บไป ตั้งแปด เข็ม ไอ้คนเสื้อดำ
ผู้หญิงคนนี้นะคะเนี่ยนอกจากเธอจะถ่ายคลิปแล้ว

แต่ขออนุญาตย้อมสีนะคะเนี่ยคือแว่นมันมีความคม
พอต่อยแว่นแตกแว่นมันทะลุเข้าเบ้าตา

ก็ทะลุเข้าไป ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาว
นะคะโดยบอกว่าผู้ชายที่ขับรถหมายเลขทะเบียนที่ปรากฏเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เป็นเลขทะเบียนกรุงเทพทำร้ายร่างกายค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนรัชดาพิเศษแขวงวงสว่างเขตบางซื่อ
เธอเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะเธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตอนนั้นเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้าน
ระหว่างที่จอด รถเพื่อรอเลี้ยวซ้ายเข้าถนน ประชาชื่น อยู่ ที่แถวนิเวศหมู่บ้านนิเวศหมู่บ้านช
จุดนี้คือหน้าหมู่บ้านชนนิเวศค่ะ
รถคู่กรณีจอดต่อท้ายเลยแล้วก็บีบแตร่ไล่หลัง
และหลังจากนั้นคู่กรณีค่ะขับแซงขึ้นมา
แล้วก็ปาดหน้าไปปาดหน้ามาสองครั้ง
ตัวเองยอมรับว่าช่วงเวลานั้นเริ่มโมโหแล้ว
ตัดสินใจลดกระจกลงชูนิ้วกลางให้
เป็นสัญลักษณ์ของการด่าแหละเนาะนิ้วกลางนะคะ
จากนั้นผู้ชายคนนั้นค่ะขับรถตามมาอีก
จี้ตามมาตามมาตามมาก็เลยตัดสินใจ
จอดรถลงมาเคลียร์กันช่วงเคลียร์ค่ะ
เกิดการโต้เถียงกันผู้ชายคนนี้ชกเข้ามาเลยค่ะ
พัวเข้าเบ้าตาขวาหนึ่งครั้งแว่นหักสองท่อน
แล้วแว่นมันไปปักที่บริเวณเบ้าตาเธอเบ้าตาแตกเลยค่ะ
ตำรวจมาพอดีเลย มาประสบเหตุพอดีนะคะ ครับ
นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่นแพทย์เย็บไปแปดเข็ม
และให้นัดดูอาการอีกครั้งค่ะ
คุณเบนจมาสคนนี้ที่ถูกผู้ชายต่อยเนี่ยนะคะ
ยอมรับผิดกรณีที่ไปชูนิ้วกลางให้คู่กรณี
แต่เธอก็บอกว่าก็ไม่น่าจะต้องมาถึงขั้นทำร้ายร่างกายขนาดนี้
โดยคลิปที่ได้ภาพที่ได้
หลักฐานที่ได้จากทางโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องของการรักษา
จะเอาไปดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวัน ไว้เป็นหลัก ฐาน นะคะแหมมา ทำบาง ทะเบีย
และตอนนี้ รอผล การรักษาจากแพทย์จดทะเบียนไว้หมดแล้วนะ
ก่อนจะดำเนินคดีทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์แก่ผู้ก่อเหตุต่อไป
เพราะว่ามีทะเบียนรถชัดเจนติดตามตัวได้ค่ะ